สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียนะคะ
นักเตะโตเล็กทีมชาติไทยก็ทำให้แฟนลุ้นกันเหนื่อยค่ะ
หลังจากครึ่งแรกถูกคิวบานำก่อนนะคะแต่สุดท้ายก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้
ซึ่งในเกมนี้ค่ะสุภวุฒิเถื่อนกลางก็กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่สามารถทำแฮตทริกได้ในศึกชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ
เกมนัดที่สองกลุ่ม บี นะคะไทยชุดสีน้ำเงินพบกับคิวบาค่ะซึ่งทั้งคู่ก็แพ้มาในเกมแรกเหมือนกัน
เกมผ่านไป สิบสอง นาทีคิวบานำห่างถึง สาม ประตูต่อศูนย์
แต่ว่าโตเล็กของไทยไม่ยอมแพ้นะคะมาไล่คืนได้สองประตูจากวิวัฒน์ไทยเจริญและก็จิรวัฒน์สอนวิเชียร
แต่ว่าคิวบาก็มาได้ประตูหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อสองจนได้
แม้ว่าจะถูกนำนะคะ แต่ว่าในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกค่ะ สุภวุฒิเถื่อนกลางก็มายิงจุดโทษจุดที่สองให้ไทยตามมาที่สกอร์ สามประตูต่อสี่
แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นั้นไทยตามอยู่แต่ในครึ่งหลังค่ะเจรวัฒน์สอนวิเชียรนะคะ
ก็มาทำประตูตามตีเสมอให้ไทยสี่ประตูต่อสี่คิวบายังคงหนีไปอีกค่ะ
เป็นห้าประตูต่อสี่แต่จากนั้นค่ะไทยมาได้อีกสี่ประตูรวดนะคะ
แล้วก็กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ทำแฮทริกได้ในฟุตซอลโลก
จบเกมค่ะไทยก็พลิกกลับมาชนะ แปด ประตูต่อ

พร้อมกับทำประตูคู่แข่งได้มากที่สุดตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้เลยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องนับถือหัวใจนักฟุตซอลไทยนะครับ
ที่ กลับมาได้นะครับแล้วก็แซงคืนได้
เพราะฉะนั้นในเกมต่อไปกับอียิปต์เนี่ยก็คงจะต้อง รัดกุมกว่านี้
โดยเฉพาะวันนี้เกมรับเรามีปัญหามาก
ผลอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มเดียวกันกับไทย
เป็นรัสเซียที่ชนะอียิปต์ไปหกประตูต่อหนึ่งค่ะ
ปานามาแพ้โปรตุเกสศูนย์ประตูต่อเก้า
และโคลอมเบียเสมอกับอุซเบกิสถาน เก้า สามประตูต่อสามค่ะ
มาดูอันดับตารางตอนนี้ของนักเตะโต๊ะเล็กไทยนะคะ
แม้ว่าจะมีสามคะแนนเท่ากันกับอียิปต์

ก็เลยทำให้อยู่อันดับที่สองของกลุ่มในตอนนี้ค่ะ